ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์
ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้านะคะ
วันนี้เชื่อว่ามีประเด็นที่คุณผู้ชมเนี่ย
อยากส่งไลน์มาพูดคุยกับเราเยอะมากแน่ๆ

อย่าลืมติดแฮชแท็กตีแสกหน้ามาด้วยนะคะ
ลุ้นรับเสื้อจากรายการของเราชูวิตตีแสกหน้า

เราแจกวันละ สาม ตัวนะคะ

ที่กาบังจังหวัดยาลา
ก็สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เรายังไม่สงบ

มีการก่อเหตุ ระเบิด
ทีนี้การวางระเบิดเนี่ย

ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
เป็นทหารพรานซะหนึ่งรายเป็น เจ้าหน้าที่ อี โอ ดี ก็คือหน่วยระเบิด ทีนี้วิธีการ
ทำงานของทางโจรใต้เนี่ยวิธีการมันก็จะใกล้เคียงกัน
วิธีการแรกก็คือเอาระเบิดล่อก่อน
นะครับก็ตอนเช้าเนี่ยมีระเบิดมาตั้งแต่ตอนตีหนึ่งครั้งแรก
ท่านผู้ชมครับตีหนึ่งเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาไม่เข้า
เพราะว่าเป็นเวลากลางคืนก็รู้อยู่แล้วครับว่าเข้าไปแล้ว
อาจจะโดนการซุ่มโจมตีหรือไม่ก็อาจจะมีระเบิด ลูกถัดมาอีกอืม ล่อ ไว้
พอเช้าเนี่ยฮะเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปมีตะหงฐานพราน
ส่วนที่กำลังเข้าไปตรวจดูนะฮะว่าเมื่อคืนมันระเบิดที่ตรงไหน
ก็ไปกดไปเจอระเบิดตูมไปอีกลูกหนึ่งคือเห็นเจ้าหน้าที่มา
ระเบิดน้ำหนักประมาณสามสิบกิโลก็รถเลิศพังหมด

มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตหนึ่งนายที่เป็นทหารพราน
หลังจากนั้นแล้วนะฮะก็เข้าไปอีกฮะ
ก็ปรากฏว่าเมื่อเวลาถัดมาหลังเกิดเหตุ
พลตำรวจตรีกิจสดาแก้วจันดีผู้บังคับการภูทรจังหวัดยาลา
ก็นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดเก็บกู้ระเบิดนะฮะ
ไปตรวจเขาเรียกว่าชุดสอนศึกสอนชัย
เป็นกำลังของเจ้าหน้าที่ทหารรวมสามชุด
มีทั้งนายอำเภอยะหาสนทิกำลังเดินทางไปตรวจสถานที่เกิดเหตุ
ก็ปรากฏว่าเกิดระเบิดขึ้นอีก
การระเบิดครั้งนี้ก็ทำให้ท่านพลตำรวจตรีกิจสดา
รู้สึกว่ากระจุกแน่นอก
เกิดอาการจุกแน่นอกหูอื้ออย่างรุนแรง
และมีเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บ
จำนวนมากตั้งยี่สิบกว่าคน
ค่ะ รู้สึกครั้งนี้นี่ชาวบ้านก็เจ็บด้วยนี่คะครั้งสุดท้ายครั้งที่สาม

ก็เป็นลูกที่สามก็โดนระเบิดอีก
มีผู้เสียชีวิตอยู่สองลายและมีผู้บาดเจ็บจำนวนมาก

ผมคงต้องกล่าวถึงเรื่องของ งบประมาณ

ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึง สองพันห้า
งบแต่ละปีที่เราจัดขึ้นมาเพื่อซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์ต่าง
ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย

ถ้าคุณมิ้นคงจำตัวเลขได้
นะฮะ หย่อนไปไม่กี่พันก็สามแสนล้านแล้ว นะฮะ ค่ะ
ก็ สิบสามสิบสี่ ปีที่เกิดเหตุมาตั้งแต่ สองพันห้า
แต่ละปีก็มีงบในการจัดซื้อหมื่น
เริ่มต้นรู้สึกว่าจะประมาณหมื่นล้าน
จนปัจจุบันเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยคุณมิ้นทราบไหมครับว่าปีละเท่าไหร่

ถ้าเอาเงินจำนวนนี้

อย่างที่ผมเคยบอกเป็นรถไฟความเร็วสูงก็หลายเส้นทางนะฮะ

แต่เราเนี่ยต้องเอาไปสูญเสียไม่ใช่กำลังเงินเท่านั้นนะครับ
เจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิต
อย่างกรณีของ กรณีของ ดาบตรีดาบตรีอนิรุธนะฮะ

ดาบตรีอนิรุธจันทวงศ์ เขาเรียกชื่อว่าดาบยักษ์นะฮะ
ปรากฏว่าเป็นคนที่จังหวัดเลยโดยกำเนิด
แต่ดาบยักษ์นั้นมีการต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคในชีวิต
จนสามารถสอบตำรวจได้และก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ชาตรการ
จังหวัดพิศนุโลกนะฮะแต่เชื่อไหมครับพอตุลาห้าเก้าปีที่แล้ว
ดาบยักษ์อาสาลงที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ อาสามาเอง
คืออาสามาเองครับนะฮะมาปฏิบัติหน้าที่กรอบ กู้ระเบิด
เมื่อเสียชีวิตแล้วเราก็คงจะเหลือแต่คุณงามความดี
ดาบตำรวจท่านนี้ นะ ที่มีบุญกุศลต่อประเทศชาติ
คงก็ต้องขอให้ดวงวิญญาณของดาบยักษ์เนี่ยไปสู่สุขติ
คุณมิ้นครับ ผมก็พูดเรื่องนี้ด้วยความเศร้านะ
เพราะว่าหลายครั้งหลายคราที่มีผู้เสียชีวิต
ไม่ว่าจะเป็น ตำรวจ ทหาร หรือ อาสาสมัคร

ยอดทั้งหมดเนี่ยก็เป็นจำนวนหลายพันอยู่ยังไม่รวมถึงชาวบ้าน
ที่เสียชีวิตจาก ชายแดนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ทีนี้ผมคงจะไม่เอ่ยถึงเรื่องนี้คงไม่ได้
ที่ผมเกริ่นนำเรื่องของการซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์
คือซื้อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลังจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด เนี่ยก็มีการ ต่อสู้มีการวางระเบิดในทำนองนี้นะเพื่อสร้างสถานการณ์โดยตลอดนะฮะ ค่ะ
ทางกองทัพบกเนี่ยก็วางแผนในการที่จะเออสมัยก่อนมันไม่มีอะไรนะโดรน
เขาก็ใช้วิธีการเนี่ยเอาเรือเหาะเขาก็บอกว่าทางกองทัพบกบอกเอาเรือเหาะไปบินแล้วก็ไปสังเกตการ นะครับ มาตรวจการ คือเอามาตรวจการสภาพการต่าง
สามารถจะมีกล้อง ซึ่งจับภาพได้นะฮะทั้งกลางวันและกลางคืน นะฮะโดยเรือเหาะลำนี้ ค่ะ ค่ะ
จังหวัดชายแดนภาคใต้
คือซื้อมาเพื่อสถานการณ์ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะครับนะฮะเพราะว่ามีเหตุเกิด ก่อความไม่สงบอยู่หลายครั้ง
ก็เลยซื้อเรือเหาะลำนี้
ซึ่งลักษณะของเรือเหาะเนี่ยท่านผู้ชมคงเข้าใจนะฮะ
ไว้เอากล้องสำหรับสังเกตการณ์ไม่มีอาวุธ

ซึ่งไอ้เรือเหาะ ลำนี้นะครับ
ของไทยเราก็มีปัญหาสื่อ
อดีตนายกยิ่งรักในรัฐบาลชุดที่แล้ว
พวกสอสอพักเพื่อไทยเขาก็ได้เอามาพูดเอามาอภิปราย

เพราะตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยยังใช้งานไม่ได้
คือบินยังไม่ขึ้นบินขึ้นก็ไม่ถึงสเปคแถมยังตกด้วย
พอตกปุ๊บก็มีค่าใช้จ่าย รายละเอียดเกี่ยวกับเรือเหาะลำนี้ก็มีคนพูดมาหลายครั้ง
นะฮะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังในรายละเอียดสั้นๆนะพอสังเขปที่เข้าใจ
ว่าเรือเหาะลำนี้นี่มีความเป็นมาอย่างไรซื้อจากใครมา
เพราะว่ามันคุณมินเนี่ยคืออาวุธเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ในที่นี้
คือเปอร์เซ็นต์คอมมิชชั่นเนี่ยนะฮะคอมมิชชั่น ในการขายซื้อขายใช่ไหมคะ
ซื้อซื้ออาวุธนี่แหละครับ คือในสมัยก่อนเนี่ยผมเป็นกรรมธิการงบประมาณ
การเป็นกรรมธิการงบประมาณก็หมายความว่า ทุกกระทรวงทบวงกรมต่างเนี่ย
ใช้เงินหลวงแม้แต่บาทเดียวก็ต้องมาที่คณะกรรมธิการงบประมาณ
ของผมเนี่ยปี สองพันห้าร้อย

แต่ปัญหาของมันเนี่ยที่มันประหลาดมากก็คือเวลาที่เราอนุมัติงบ
ก็ คือคุณไป ซื้อของอะไรเนี่ยมันจะต้อง อนุมัติก่อนแล้วถึงจะไปซื้อ
ก็คือต้องตกลงให้เรียบร้อยก่อนถึงจะมีการซื้อขายเกิดขึ้น ใช่
รถยนต์คันนึงเนี่ยคุณมิ้นไปซื้อเนี่ยเขายังจองเนี่ย
วันนี้อีกสักเดือนหนึ่งถึงสองเดือนได้ใช่ไหม

คือรัฐบาลอนุมัติเมื่อปีห้าสองเดือนมีนา เดือนเมษาเนี่ยกองทัพบกเซ็นสัญญากับ บริษัท

เดือนมิถุนาเนี่ยของส่งแล้ว
เห็นมิ้นไปหามาเขาบอกว่ากว่าจะสร้างเสร็จได้ลำหนึ่งใช้เวลาปี

คือแหมมันก็ต้องใช้เวลานะ
หรือว่าอันนี้ลักษณะคล้ายกับเครื่องบินอะไรอย่างนี้ไหมคะที่เราซื้อต่อมาจากคนนั้นคนนี้หรือเปล่า
คือคงไม่ใช่คือทางกองทัพบกเขาคงไม่ซื้อของมือสองหรอก

ที่มีในสต๊อกอยู่แล้วอย่างนี้เหรอคะ?
ของพวกนี้มันไม่มีในสต๊อกหรอกครับมันไม่ได้ผลิตขายได้ตลอดเวลา
แต่ซื้อมาจากใครและซื้อมายังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง

เบรกหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะมิ้นเชื่อว่าหลายคนเนี่ย
พูดถึงประเด็นนี้กันมาหลายต่อหลายปีแล้วว่า
เป็นเรื่องที่หลายคนยังคล่องใจบ้าง
เป็นเรื่องที่หลายคนมองว่าแล้วตกลงมันคุ้มหรือไม่คุ้ม
เดี๋ยวช่วงหน้าแจกแจงกันค่ะ
เนื่องจากที่มีประเด็นที่ทางกองทัพจะมีการปลดระวังเรือเหาะตรวจการนะคะ
ซึ่งซื้อมา แปด ปีไม่ได้บินเลย ไม่ได้ขึ้นฟ้าเลย
หรือบางทีขึ้นไปก็ขึ้นได้ไม่ถึงมาตรฐานที่ควรจะขึ้นถึง
หลายคนเนี่ยก็ข้องใจประเด็นนี้มานานแล้วว่า
ซื้อมาตกลงซื้อมาจอดซื้อมาโชว์หรือว่าซื้อมาทำอะไรจะได้ใช้งานไหม
เพราะมันจอดอยู่เฉยจนวันนี้ปลดระวัง
คือคุณมินการเรื่องอาวุธเนี่ยทางกองทัพเนี่ยเวลาซื้อเนี่ย
ผมเรียนให้ทราบอย่างนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคง

ผมเนี่ยเป็นกรรมาธิการนะฮะพิจารณา งบประมาณต่างๆถ้าเป็นของกองทัพ
ไม่ว่าจะทัพบกทัพเรืออากาศ เขาจะเรียกว่าเป็นความลับ
เขาจะตีตาไว้ที่แฟมเลยว่าเป็นความลับ
เมื่อพิจารณาก็ดูได้เฉพาะในห้องประชุม
จะเอากลับบ้านหรือเอาออกนอกห้องประชุมไม่ได้
เพราะเวลามาชี้แจงเนี่ยทางกองทัพจะมา
คือขนาดเป็นสอสอเขาปิดห้องปิดห้องปิดลิฟต์เลย
ก็พูดง่ายว่าเอาเอกสารให้ดูดูก็ดูตรงนี้แหละ
ไม่ได้ให้เอากลับเพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสเปคต่าง
อันนี้ต้องเข้าใจเสียก่อนเรามาวิเคราะห์เรามาพูดเนี่ย
มันมีรายละเอียดหลายหลายเรื่องครับซึ่งจริงเนี่ย ข้อมูลต่างนั้น
กองทัพเขาก็ต้องเห็นใจเขาเพราะเรื่องอาวุธเนี่ยจะมาเปิดเผยไม่ได้
คืออันนี้อันนี้มิ้นถามด้วยความสงสัยว่าสมมุติว่าเรื่องอาวุธเนี่ยเป็นความลับ
ที่บอกว่าเปิดเผยไม่ได้เป็นปัญหาความมั่นคงเพราะกลัวว่าว่าใครจะรู้คะ เขาก็กลัวว่าจะมี คือเรื่องความมั่นคงอะคุณมิ้นก็อาจจะมีใครอยากจะรู้หรือว่าใครอยากจะไปให้ประเทศอื่นๆที่อาจจะเป็นคู่แข่ง
ในเรื่องของเรื่องอาวุธยุทธโปรกรณ์ต่างซึ่งไม่เปิดเผยอันนี้ผมเข้าใจว่าทุกประเทศเนี่ยก็คงจะมีระดับความ มั่นคงไม่เหมือนกัน
ประเทศไทยเขาเก็บเรื่องความมั่นคงเรื่องนี้อย่างเข้มงวด
มิ้นเข้าใจว่าซื้อมาเพื่อแสดงแสนยานุภาพซะอีกว่าเรามีอันนี้อยู่นะคนอื่นจะได้กลัว ก็คงจะ
จะพูดอย่างนั้นคงไม่ได้ทีนี้ผมยกตัวอย่างให้ประเทศหนึ่งคุณมิ้น
ประเทศนี้เขาเปิดเผย ผมไม่อยากจะพูดประเทศไทยหรอก อ่า
ท่านผู้ชมครับผมพูดประเทศไทยไปเนี่ยคือมันมีปัจจัยหลายเรื่อง
ไอ้ประเทศเนี้ยมันซื้ออาวุธเหมือนกับประเทศไทยเลย เออเหมือนกันเป๊ะเลย เด๊ะเลย
มีชื่อไหมคะประเทศนี้มีครับประเทศสารขัน
ประเทศที่เราเคยพูดถึงแล้วนะ อุ๊ย ฮิตมากประเทศนี้มันเปิดเหมือนประเทศไทยเลย แต่ไม่ใช่ประเทศไทยนะ
คุณมิ้นก็อย่าไปบอกว่าไปเหมือนกับประเทศไทย ย้ำว่าเขา
เป็นเหมือนประเทศฝาแฝดเราแต่ไม่ใช่ประเทศเรา ใช่ครับที่ประเทศเนี้ย
มันก็มีปัญหาอีกคือทางภาคใต้เขา เขามีสามจังหวัด อ่า
ทางภาคใต้มีปัญหาเหมือนกันเอาเป็นว่าประเทศนี้
มีปัญหาเหมือนประเทศไทยแล้วกันเพราะว่าการซื้ออาวุธนี่ไม่ใช่ประเทศไทย
ก็ซื้อประเทศเดียวนะ ประเทศเขาก็ซื้อนะครับ ทีนี้ปรากฏว่า ประเทศอื่นเขาก็ซื้อ
ในประเทศสารขันเนี่ยมีปัญหาทางภาคใต้
เขาซื้อเหมือนกันครับคือซื้อเรือเหาะ
ซื้อเรือเหาะเหมือนกันด้วย ซื้อเรือเหาะเหมือนกันครับอันนี้ผมพูดให้ฟังนะ
ซื้อเรือเหาะลำนี้เหมือนกันการซื้อเรือเหาะเนี่ย
คุณมิ้นต้องเข้าใจนะคุณเห็นในรูปใช่ไหมผมอยากจะให้ทีมงานขึ้นรูป
ให้ดูนะฮะเรือเหาะเรือเหาะเนี่ยก็ประกอบไว้ด้วย
ตัวบอลลูนเรือเหาะผมอธิบายไป
เพื่อจะให้ท่านมีบางคนจะได้ไม่เอาไปเปรียบเทียบ
ผมไม่ได้ให้เปรียบเทียบนะนี่เป็นประเทศสารขันไม่ใช่ประเทศไทย
เพราะว่าการพูดเรื่องอาวุธเนี่ยมันเป็นชั้นความลับ

ไอ้ชูวิทย์มันไปสอดรู้ขึ้นมาได้ยังไง ประเทศนี้เขาเปิดเผย
ประเทศนี้เขาพอดีว่าเขาเปิดเผยนะฮะและซื้อมาเนี่ย
ใกล้เคียงกันฮะซื้อมาเมื่อปี๕๒ซื้อมาปี๕๒
ช่วงนั้นเรือหอช่วงนี้ถึงช่วงนี้เนี่ยนะตามที่ผม
มีข้อมูลมาเนี่ยเอ่อมันระยะทั้งหมดเนี่ยเออ
เมตรฮะ สี่สิบเจ็ดเมตร สี่สิบเจ็ดเมตร
มีเศษให้ด้วย สี่สิบเจ็ดจุดสามห้า เมตร นะ ครับ โอ้ เขาเปิดเผยดีจัง
ประเทศนี้ก็โปร่งใสฮะเขาบอกเขาซื้อมาจากบริษัท
บริษัทนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อขายเรือเหาะลำนี้ลำเดียว
เดี๋ยว เออ มันไม่ได้ขายอย่างอื่น
ปรากฏว่าทางกองทัพของประเทศสารขันเนี่ย
ให้กับกองทัพประเทศสารขัน ไม่มีประวัติอะไรทั้งสิ้น
ไม่เคยขายเรือเหาะลำนี้ลำเดียวแล้วก็เจ๊งเลย
เจ๊งด้วย เออแล้วก็ตั้งมาก่อนที่จะขายเรือเหาะลำนี้
อยู่ประมาณหนึ่งปี ปีเดียว ไม่เคยขายอะไรมาก่อน ปีเดียว ไม่เคยขายอะไรมาก่อนเลย
ไม่เคยขายอาวุธไม่เคยขายยุทธภัณฑ์อะไรต่าง
แต่ปรากฏว่ากองทัพของประเทศสารขันเนี่ย
เชื่อถือไอ้ประเทศไอ้บริษัทนี้มาก ซื้อราคาเท่าไหร่ ใจป้ำมากนะคะเนี่ย

สี่สิบเจ็ดจุดสามห้า ราคา สองร้อยหกสิบ ล้าน
ล้านนี่เป็นแค่เพาะตัวเรือเหาะนะ
เฉพาะเรือ ส่วนที่เรือเหาะนี่คือส่วนที่หนึ่ง
ก็คือตัวที่มันเป็นตัวผ้าใบ
ซึ่งบอกว่ามีตั้งเจ็ดชั้นเป็นวัสดุแบบพิเศษสังเคราะห์พิเศษ
ยังไม่รวมตัวนักตัวกล่อง ห้องเครื่องนักบินเนี่ยนะ ห้องเครื่อง
ส่วนที่สองซึ่งจะประกอบไว้ด้วยกล้องวงจร

ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าอีกเจ็ดสิบล้าน
รวมทั้งหมดก็เป็นสามร้อยสามสิบล้าน
เขาก็บอกว่ามีอุปกรณ์ภาคพื้นดินอีกยี่สิบล้าน
รวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จหลงจ้งสามร้อยห้าสิบล้าน
ทีนี้ไอ้นี่มันเป็นในหน้าบริษัทนี้
ไอ้บริษัทที่ผลิตไอ้เนี่ย
แล้วบริษัทผลิตนี่มีประวัติในการผลิตมาก่อนด้วยไหมคะมีนะมีนะ

แต่ปรากฏว่ามันมีคู่แข่ง

มันก็ดันมีคนสอดรู้สอดเห็นว่า
มันเคยมีการซื้อมาก่อน

เล็กกว่าเหรอคะ ไซส์เล็กกว่าไซส์ประมาณ

คุณมิ้นท่านผู้ชมครับครับมันสามสิบสี่เมตรมันบอกว่ามันซื้อมาสามสิบล้านเท่านั้น

อันนี้สามสิบล้านนี่คือตัวบอลลูนนะเห็นไหมตัวเรือเหาะ
สิบล้าน กับสองร้อยหกสิบล้านเหรอคะ ยังไม่รวมตัวนี้ ถ้าเปรียบเทียบ
เออใช่เปรียบเทียบสองร้อยหกสิบล้านกับสามสิบล้านนะฮะ
เพราะว่าการที่เรือเหาะเนี่ยมันต้องมีอุปกรณ์อะไรติดใช่ไหม
เหาะบางทีเขาก็ไปใช้ในธุรกิจอื่นเช่นการถ่ายทำในสมัยก่อนนะ

ใช่เพราะไม่จำเป็นต้องไปดูเฉพาะไอ้โจรผู้ร้ายอย่างเดียว
ทีนี้ไอ้ปรากฏว่าไอ้แอร์ชิปเอเซียเนี่ย
มันก็บอกว่ามันเสนอให้สามสิบล้านยาวสามสิบสี่มันก็มีคนอุตส่าห์
เลนล่ะพูดง่ายมันเอายังไงรู้ไหมครับ

มันเอาไปหารไอ้สามสิบสี่เมตรเนี่ยเอาไปหารสามสิบถึงสามสิบห้าล้าน
ราคานะ ก็ปรากฏว่ามันเท่าไหร่ เมตรละล้านเศษ
ษ อืม

เป็นหน่วยเมตรเลยว่าตกเมตรละเท่าไหร่

เออมันพิษดารมันไปคิดพิเลนมันก็เอาไปหารดู
ประเทศสารขันมันมีคนที่มันคอยคิดไม่ดีอยู่เรื่อย
มันก็ไปคิดว่าเอ๊ะอย่างนี้สามสิบสี่เมตรเนี่ยมันหารออกมาแล้วเนี่ย
ราคาซื้อ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้าน เอาเฉลี่ยเลย

เออมันเอาสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดจุดสามห้าเมตร
ไปหารกับสองร้อยหกสิบล้านที่กองทัพบกของประเทศสารขันเนี่ย

ก็ปรากฏว่าหารออกมาแล้วเนี่ยมันได้ห้าล้าน

เมตรละห้าล้านนะฮะเมตรละ ห้าล้าน
จุดสี่เก้า เอาตีไปห้าล้านห้าแล้วกัน

ซึ่งมันบอกว่าเอ๊ะทำไมกองทัพของประเทศสารขันมันซื้อของแพงอย่างนี้

เขาบอกในวงการเรือเหาะเนี่ยมันไม่ได้เป็นวงการที่ใหญ่
และผู้ผลิตเนี่ยมันก็ผลิตกันอยู่ไม่กี่เจ้า
นั่นน่ะสิครับอันนั้นก็อาจจะเป็นปัญหาที่คุณมิ้นว่ามันคงจะมันอาจจะตกเลขหรือเปล่า

อาจจะตกเลขหรือเปล่านะเพราะว่าผมเขาก็หาแล้วนะ
ว่าไอ้สองร้อยหกสิบล้านเนี่ยมันหารกับจำนวนเมตรนะฮะ
จำนวนเมตรเนี่ยบริษัทนี้มันสามสิบสี่เมตร

มันจะไปเทียบกับสี่สิบเจ็ดเมตรได้ยังไงมันก็เทียบโดยการเอามาจากตะยางมาหาร
ก็คือเอา๓๔เมตรไปหาร๓๐๓๕ล้าน
ก็สรุปแล้วเฉลี่ยแล้วไอ้ทางนี้หนึ่งล้านต่อเมตรไอ้ทางนี้ห้าล้านสี่ต่อเมตร
อันนี้ก็คือสิ่งที่กองทัพประเทศสารขันเนี่ยเขาซื้อ
บวกด้วยเจ็ดสิบล้านไอ้ห้องนักบินกับไอ้เรื่องกล้องวงจรที่ฉายภาพตอนกลางวันและกลางคืน
บวกด้วยอุปกรณ์สื่อสารภาคพื้นดินรวมทั้งหมดสามร้อยห้าสิบล้าน
ทีนี้ประเทศสารขันเนี่ยเขาก็บอกว่าสามร้อยห้าสิบล้านมันก็ไม่แพงนะ
ไม่แพงเหรอ คะ ไม่ แพงถ้าเกิดมันทำงานได้
อ่านี่เป็นเงื่อนไขหลักเลยนะ เออถ้าเกิดมันทำงานได้
เพราะไอ้บริษัทที่ว่าเนี่ยคือบริษัทในหน้าเนี่ยมันไม่เคยขายอะไรเลยพอมันขายได้มันดีใจมาก
ปิดบริษัทเลย มันปิดบริษัทไปเลย มันปิดบริษัทหนีไปเลย
หนีด้วย ใช่ บริษัทนี้ปิดกองทัพของประเทศสารขันเนี่ยก็ไม่ได้ใช้
เมื่อปีห้าสองซื้อแบบเดียวกับประเทศไทยเลยปรากฏว่าไม่ได้ใช้
ปีห้าสามก็ว่าจะเอามาก็ปรากฏว่าขึ้นไปก็ปรากฏว่าไม่ได้ใช้ยังรับงานกันไม่ได้
ไอ้คนที่เซ็นรับงานก็ไม่กล้าเซ็นพลอยลาออกไป
พอปรากฏว่าจะใช้ก็ปรากฏว่ารั่ว มีตัวรั่วตัวรั่วต่างเพราะในนี้
เจ็ดชั้นล่วงหมดเลยเหรอคะ อ่า มันต้องใช้แก๊สฮีเลียม แก๊สฮีเลียมเพื่ออัดเข้าไป
ถ้ามีรั่วขึ้นมาแก๊สอีเลียมเนี่ยเขาบอกว่าประเทศสารขันเนี่ยซื้อในการเติมครั้งหนึ่งเนี่ยสามล้านบาท
ปกติมันหลักแสนไม่ใช่เหรอคุณชูวิทย์?
แต่ไอ้นี่มันบอกว่ามันเติมครั้งหนึ่งเจ็ดแสนก็อาจจะลูกเล็กกว่า

เทียบอีกแล้วเหรอ มาเทียบอีกว่าทำไมมันเติมสามสิบสี่เมตรมันเจ็ดแสน ประเทศนี้คนเก่ง
มันถึงสามล้านมันก็แพงไปอีก
ก็ยังไม่จบฮะเพราะหวังว่าจะได้ใช้ประเทศสารขันเมื่อปีห้าห้าเนี่ย
ก็ปรากฏว่ามีนายกหญิงเหมือนกับประเทศไทย

ปรากฏว่าไอ้เรือเหาะลำนี้ตกอีกซะแล้ว
ก็เลยจัดงบไปซ่อมอีกห้าสิบล้าน
วกไปนี่สี่ร้อยล้านแล้วนะ ยังไม่ได้ใช้นะ

แต่ว่าซ่อมเสียแล้วนะฮะ
ก็รวมไปทั้งหมดเนี่ยสี่ร้อยล้านนะ

ซึ่งมีพบทบเนี่ยสองคนเหมือนกันนะ
ประเทศสารขันในปีที่ซื้อปี๕๒

เขาก็จัดงบมาห้าสิบล้านเอามาซ่อม

ยังซื้อไปนี่ยังไม่ได้ใช้เลยซ่อมซะแล้ว
ถูกต้องเงินต้องเหลือ

ว่านี่ไม่ใช่ประเทศไทยนะที่ผมพูดมันประเทศ สาร ขันนะย้ำคุณ ผู้ชม
ไม่ใช่นะคะนี่ประเทศสารคันอะเดี๋ยวก่อน
เชื่อว่าคุณผู้ชมตอนนี้อยากฟังต่อใช่ไหม?

อยากรู้มากว่าถ้ามีคนคิดเลขเก่งขนาดนี้

ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมยังสามารถส่งไลน์มาพูดคุยกับเราได้เหมือนเดิมนะคะ
ใครเคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้หรือว่า
เราเคยได้ยินว่ามีประเทศอื่นที่เขาเปิดเผยแบบนี้อีก
ก็ส่งมาพูดคุยกันได้แต่ขอใช้คำสุภาพด้วยนะคะ

คือท่านผู้ชมครับประเทศสารขันเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะเปิดเผย
แล้วใครก็วิจารณ์เรื่องเกี่ยวกับงบได้
โอ้ดีจังเลย ประเทศไทยก็ มันเป็นเรื่องเกี่ยวความมั่นคง
คุณมิ้นเข้าใจไหมจะไปพูดได้ยังไงเดี๋ยวมันเป็นความลับ

ถ้าเป็นชั้นความลับว่าเรื่องความมั่นคงเนี่ยเรื่องอาวงอาวุธนี่จะไปพูดอะไร
อันนี้เข้าใจมันเป็นเรื่องของสัญญานุภาพ
ก็แปลกนะว่าไอ้ประเทศสารขันเนี่ย
ตอนนี้เขาก็อยู่ภายใต้รัฐบาลทหาร

ทางประเทศสหรัฐอเมริกาเขาก็ไม่ขายอาวุธให้
เพราะเขาถือว่ามันเป็นรัฐบาลทหาร

แต่มีความสัมพันธ์อย่างอื่นความสัมพันธ์กันดีนะฮะ

ทีนี้ทางประเทศทางยุโรปเนี่ย

ทั้งนี้ทางประเทศสารขันเนี่ยเขาก็เลยหันไปซื้อกับ

ทีนี้ต้องเข้าใจนะถ้าในกรณีของ

คือสัมภาวุฒิเนี่ยหมายความถึงเครื่อง

พุทธเขาเป็นคนซื้อ แต่ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการช่วยลบ อ๋อ
เรื่องรถรถบรรทุกเรือเหาะอะไรอย่างนี้อาจจะเป็นขนส่ง
ซึ่งเขาติดป้ายดำเขาแย่งกันแยกกันแยกกัน
ส่วนเรื่องเกี่ยวกับภาระก็เรื่องการจัดซื้ออาหาร
การจัดซื้อเสื้ออะไรอย่างนี้คือเขาแยกกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยการแยกการจัดซื้อเนี่ยก็แยกกันหมดฮะ
ทั้งกองทัพกองทัพบกก็ซื้อของกองทัพบก
กองทัพอากาศก็ซื้อของกองทัพอากาศ
กองทัพเรือก็ซื้อของกองทัพเรือ
อันนั้นหมายความว่าถ้าซื้อหมวกใบเดียวกันเมื่อไหร่ล่ะ
คุณมิ้นหมวกหมวกอะหมวกเหล็กอะเห็นไหมที่ทหารใส่อะ
ถ้ากองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศทั้งสามกองทัพเนี่ย
หมวกประเภทเดียวกันนะประเทศสารขันนะแต่จะได้ราคาต่างกัน

เขาไม่ซื้อไปพร้อมกันเผื่อจะได้ราคาส่งอะไรอย่างนี้
นั่นน่ะสิครับก็คือประเทศสารขันเขามีกฎเกณฑ์อย่างนั้น
นอกจากนั้นและประเทศสารขันยังไม่จบนะฮะคุณมิ้น

ยังไม่จบยังซื้อเครื่องอะไรอะเครื่องปั่นไม้ชี้ป่าช้า
เครื่องตรวจจับระเบิด

นอกจากนั้นก็ยังซื้อเรือหุ้มเกาะ
รถหุ้มเกราะ รถหุ้ม เกราะนะ รถหุ้ม เกราะ
ซื้อจากประเทศใกล้รัสเซีย

ประเทศสารขันนี่ท่าทางมันจะอาการหนัก
เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับประเทศ

เออนะก็มีปัญหาภาคใต้
สามจังหวัด เดี๋ยวที่ซื้อมาทั้งหมดที่ภาคใต้อย่างเดียวเหรอคะ?
ซื้อทั่วไปแต่ถ้าพูดถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เขามีงบต่างหากนะ แยกอีก

แสนล้านอะนะคะ เออนั่นน่ะสิครับ

มันบอกว่าผลิตมาโดยคนอังกฤษ
แล้วปรากฏว่ามันก็ไปขายฮะ
ขายประเทศที่มีปัญหาทั้งหลายเนี่ย
เขาก็ไปขายปรากฏว่าที่ประเทศอังกฤษ
สารที่นู่นกระบวนการตรวจสอบเรื่องอาวุธอะไร
เขาเอาจริงเพราะเขาถือว่าไปขายให้ต่างชาติ
แล้วไปอ้างว่าเป็นของประเทศอังกฤษเขาก็ไปตรวจสอบ
มันไม่สามารถทำงานได้จริงนะมันตรวจจับระเบิดก็ไม่ได้
เพราะว่าวิธีการทำงานของมันเนี่ยเป็นเรื่องของการหลอก
โดยสารของประเทศอังกฤษเขาลงโทษยึดทรัพย์นายคนนี้
ซึ่งนายคนนี้มันชื่อเจมส์อะไรเนี่ยผมก็จำไม่ได้เป็นคนอังกฤษ
เป็นบริษัทอังกฤษที่เอามาขายทั้งอีลักษณ์อะไรไนเจรียขายประเทศไทย
ประเทศสารขันด้วยประเทศไทยด้วยแต่ผมไม่รู้เรื่องประเทศไทย
อันนี้ผมพูดถึงประเทศสารขันเพราะข้อมูลของประเทศสารขัน
แล้วก็ประเทศสารขันก็ไม่ยอมที่จะไปเอาเรื่องทิ้งออกมา
จนกระทั่งเราเนี่ยทางศาลที่อังกฤษเขายึดทรัพย์ในคนนี้
แล้วไปแบ่งเฉลี่ยให้กับประเทศต่างที่ซื้อ จี ที สอง

ง่ายก็แบ่งทรัพย์แล้วเอาไปคืนประเทศต่างที่ถูกโง่
โง่นะฮะซื้อมาโง่ซื้อมา
ซึ่งไม่ได้รวมประเทศสารขัน

ก็มันโง่โง่ไง
เขาไม่ได้เอาไปรวมก็บอกว่ายอมรับว่าเขาโง่
คือประเทศสารขันเนี่ยเป็นประเทศที่รับกันตรง
นะหนูนึกว่าเขารวย
เขารวยแล้วเขาโง่ไงก็ต้องมีคุณสมบัติสองอย่าง
ถ้าไม่รวยแล้วไม่โง่เนี่ยซื้อไม่ได้หรอก

เพราะฉะนั้นคุณสมบัติสองอย่างที่ประเทศสารขันมี
คือต้องรวยแล้วก็ต้องโง่
ถ้าไม่มีคุณสมบัติสองอย่างนี้ซื้อไม่ได้

คือถ้าพูดเรื่องประเทศสารขันผมก็พูดคล่อง

รวมทั้งเรือเหาะลำนี้ด้วย

จะเอามารับคนรับก็ไม่กล้าที่จะเซ็นรับ

เมื่อเซ็นรับเสร็จปรากฏว่าจะเอาไปรับ
ดูแลความปลอดภัยของนายก
ซึ่งตอนนั้นประเทศสาขันมีนายกหญิงเมื่อปีห้าห้า
จะไปตรวจดูทางภาคใต้ก็บินไปหน่อยนึง

ก็ไปเอางดซ่อมอีกห้าสิบล้านใส่เข้าไป

เวอร์ไวแอโร่นี่แหละครับที่เป็นผู้ผลิต
นอกจากนั้นแล้วทำไปทำมาเนี่ย

ขึ้นบินก็ไม่คุ้มนะเสี่ยงนะฮะ

เขาก็บอกว่าปลดประจำการไปเลย
คือพูดง่ายว่ายังไม่ได้ใช้

คือมันไม่ใช่ยังไม่ได้ใช้มันใช้ไม่ได้ป่ะคะ

คือประเทศนี้ก็บอกแล้วมีคุณสมบัติสองอย่าง

ซื้อมาก็ไม่ได้ใช้ไม่ใช้ก็ไม่ต้องใช้

เพราะว่ายังไม่ทันใช้ไม่ทันใช้มันเสียแล้วจะไป

เป็นเงินภาษีอากรของประชาชนนี่แหละ
แล้วประชาชนประชาชนประเทศนั้นเขาทวงถามอะไรไหม

คือเก็บภาษีอากรของคนในประเทศนั้น

เพื่อเอาเงินมาซื้ออาวุธ

ที่แบบว่าเอาซื้อมาสรุปใช้ไม่ได้ทิ้งแล้วกัน
ก็เขาบอกเนี่ยเขายังตอบอีกเนี่ย

ถามคนซื้อคนซื้อก็ตอบบอกว่า
เอ้า ก็มันนานแล้วเขาจำไม่ได้

เออทำไมคนซื้อเขาก็ตอบแบบ

แล้วประชาชนประเทศนั้นต้องทำยังไงอะ

ตอนนี้มันยังไม่ได้ใช้เลย

ท่านคนปัจจุบันเนี่ยคือ
แต่ผมไม่บอกชื่อนะเพราะประเทศสารขันเขาเรียกยาก

เขาก็บอกว่าเฮ้ย

พอไปถามคนที่เขาเคยอยู่

คนซื้อ คนซื้อเรือเหาะลำนี้ คนซื้อก็บอกว่า

จะไปจำได้ยังไงให้ไปถามคนปัจจุบันดีกว่า

เขาจำไม่ได้แล้วผ่านมาเจ็ดปีแล้วก็ตั้งแต่ปีห้าสองปีนี้หกศูนย์แล้วเจ็ดแปดปีเขาบอกเขาจำอะไรไม่ได้แล้ว

เฮ้ยเขาไม่ตอบ

มันเป็นหัวใจเพราะว่ายังมีคนที่เป็น
เขาเรียกอะไรนะฝ่ายความมั่นคงใช่ไหม

เขาไปดูงานที่ประเทศอังกฤษเกี่ยวกับเรื่องอาวุธยุทธโปรกรณ์

ตอนนี้มีอะไรที่เอามาแล้วใช้ไม่ได้อีกไหมคะเนี่ย
ผมพูดไปแล้วไง จี สอง เออ นอกจาก นอกจาก เอ่อมีเรือเหาะ มี จี ที มีอีกไหมคะ มีเรืออะไรอีกไหมคะที่ซื้อมาไม่ได้ ใช้ มี มีก็นี่ไงที่ผมพูดมาใช่ทั้งนั้นแหละครับ ฝูงบนกิฟฟิน โครงการเรือ
ฟีเกตเฮลีคอปเตอร์เอ็นสโตม

จากยูเคนสามสิบหกคัน

เครื่องตรวจจับวัตถุระเบิดจีทีสอง

เขามิ้นกำลังคิดว่าเขาเห็นไทยเป็นไอดอลหรือเปล่า แม่

เพราะว่าเรื่องซื้ออาวุธเนี่ยมันมีในหน้า

ยังไม่จบเลยใช่เพราะไอ้บริษัทนี้
พอมันขายเรือเหาะเสร็จแล้วมันปิดบริษัท

มันก็เป็นผมอยากจะให้ผมพูดต่อไป

ให้ฟังของประเทศที่ชื่อว่าประเทศสารขันชื่อว่า

เขาก็จะมีข้อมูลออกมาให้เราเห็นถึงกระบวน

วันนี้เราเอามาให้ดูตัวอย่างว่า

เป็นประเทศที่อาจจะมีเงินเยอะอาจจะมีเงินเหลือ

เอามาเป็นตัวอย่างนะคะเพื่อให้เรารอบคอบแล้วก็ระมัดระวังกันมากขึ้นอย่างน้อย
เขาเห็นเป็นเราเป็นไอดอลก็ดีแต่เราอยากเห็นเขาเป็นไอดอลน่าจะดีเหมือนกัน

พูดคุยกันสนุกๆนะคะวันนี้สำหรับเรื่องราวของประเทศที่ไม่ใช่ประเทศไทย
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ